เจ้าภาพกลุ่มนี้ไปแบบสุดมันเลยนะครับสามต่อสองเซตยี่สิบห้าต่อสิบแปด
เจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตนี้นี่แพ้ขาดเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อสิบสอง เก็บสองแต้มแรกได้นะครับ
เกมนี้อัชราพรคงยศทำแต้มสูงสุดนะครับยี่สิบสองคะแนนรองลงมาเนี่ย
เป็นวิภาวีสีทองสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็ทำให้นัดต่อไปเนี่ย
ไทยจะพบกับสโลวิเนียนะครับวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนวอลเลย์บอลชายในเอเชียนเกมครับ
เมื่อวานนี้รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดสองนะครับทีมชาติไทยเจอกับทาง กาตาร์
ถือว่าเป็นการเจอครั้งที่สามแล้วนะครับก่อนหน้านี้ชาเลนจ์คัพ
แล้วก็ เอ วี ซี ครับหรือว่าชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ปรากฏว่าไทยเนี่ยไม่สามารถล้างแค้นได้นะครับแพ้ไปแบบสุดมันหนึ่งต่อสาม
เซตสิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า
แล้วก็สิบเก้าต่อยี่สิบห้านะครับไทยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนน
แต่ว่าการันตีผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมแล้วนะครับยังต้องลุ้นว่าจะจบอันดับที่หนึ่ง
หรือว่าสองของกลุ่มนะครับแล้วก็เข้าไปพบกับทีมที่มาจากกลุ่มบีนะครับ
รอว่าอิหร่านหรือบาเลนหรือว่าเนปาลนะครับจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ
มีแววว่าจะได้เข้าไปเจอกับอิหร่านในรอบสองนะครับสำหรับทีมชาติไทย
ก็ยังเป็นฟุตบอลชายกับ วอเล็กบอลชายหาดนะครับ
ฟุตบอลชายครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดสองนะครับ
โมงครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยไทยพบกับเกาหลีใต้
เวลา เก้านาฬิกานะครับไทยเนี่ยจะพบกับทางปาเลสไตน์
เวลาสี่โมงเย็นนะครับเวลาสิบหกนาฬิกาไทยจะพบกับทางอินโดนีเซียนะ